อีเห็นตัวหนึ่งฮะหลบมาซ่อนตัวในร้านซ่อมรถที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ

เชื่อว่าน่าจะหลุดจากกรงของคนเลี้ยง

เขามือไม้สะอาดนะเนื้อตัวสะอาดเล็บสะอาด

มูลที่การกุศลสมุทรสาครรับแจ้งจากนายระพีพันธ์อดุลนะฮะ
อยู่บ้านเล็กที่ หกสิบทับหกแปด อำเภอเมืองสมุทรสาคร
บอกว่าให้มาช่วยจับสัตว์หน่อย
เจ้าหน้าที่ก็สงสัยสัตว์ช่วงนี้งู

ปรากฏว่าเป็นอีเห็นนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะมาจับได้
เพราะว่าอีเห็นเขาไปนอนอยู่บนขื่อไม้นะครับ
เจ้าหน้าที่จับใส่กรงโดยที่จะนำไปมอบให้ศูนย์เขต

เจ้าของบ้านบอกว่าเปิดร้านไว้สามวันเพราะว่า
ปิดร้านไว้สามวันเพราะว่าไปทำบุญต่างจังหวัด
เมื่อกลับเข้ามาในร้านพบ

อยู่นานก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะฮะ

ปรากฏว่านี่แหละฮะเป็นอีเห็นแล้วดูเขานิ่งใช่ไหม

เพราะธรรมดาเขาหากินกลางคืนนะครับ
ก็เจ้าหน้าที่บอกว่านี่เป็นอีเห็นธรรมดานะครับ

ซึ่งชาวบ้านทั่วไปสามารถเลี้ยงได้
และจากการตรวจสอบสภาพร่างกายของอีเห็นตัวนี้
ก็เห็นว่าน้ำหนักเขาก็สิบกว่ากิโลกรั

แล้วก็ที่ลำคอมีลักษณะคล้ายใส่ปอกคอเอาไว้

เชื่องนิ่งน่ารักนะฮะ
ว่าอีเห็นตัวนี้อาจจะหลุดออกมาจากกรงเลี้ยงนะครับ
แล้วก็ทางศูนย์จะเลี้ยงดูไว้ระยะหนึ่ง
และหากใครเป็นเจ้าของสามารถติดต่อขอรับคืนได้นะครับ
ถ้าไม่มีใครมาติดต่อขอรับคืนทางศูนย์
ก็จะส่งอีเห็นไปให้กับสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

บางตัวส่งคืนธรรมชาติไม่ได้นะ
เพราะว่าเขาถูกเลี้ยงโดยมนุษย์แล้ว
การเข้าไปสู่ธรรมชาติอาจจะทำให้เขาไม่สามารถมีชีวิตรอดอยู่ได้
หรือไม่ก็ต้องปรับตัวอยู่ในศูนย์เพาะเลี้ยงอยู่อีกนานพอสมควรนะครับ
แต่ใครฟังข่าวนี้แล้วแล้วคิดว่าเป็นเจ้าของก็ไปดูได้นะครับ